ที่จังหวัดเชียงรายเนี่ยตำรวจก็ไปปิดล้อม
ปรากฏว่าตำรวจถูกยิงนะฮะในระหว่างที่ต้องการจะไปปิดล้อม
เพื่อต้องการตีวงแคบกับคนร้ายเนี่ย
แล้วก็กลายเป็นภาพที่สุดสะเทือนใจแบบนี้ครับ
โห ค่ะ คือตำรวจถูกยิงตายครับ
แล้วเมียของตำรวจ
เขาก็มากอดร่างจูบร่างนะครับ
ของดาบตำรวจเปรมตันตุ้ยครับ
เป็นตำรวจโรงพักเวียงชัยที่จังหวัดเชียงราย
กอดหอมร่างไร้วิญญาณของสามีของเธอ
เพื่อบอกลาเป็นครั้งสุดท้าย ภาพนี้ก็เป็นที่สะเทือนใจสำหรับคนที่พบเห็นมากนะครับ
เธอเสียใจมากครับเพราะว่าไม่มีใครคิดว่านี่จะเป็นครั้งสุดท้าย
ที่เธอจะได้กอดและจูบลา สามีของเธอเนี่ยถูกคนร้ายใช้ปืนยิงใส่
คือตายทันทีเลยครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยจัดชุดกำลังไป ค่ะ
เพื่อจับกลุ่มคนร้ายอยู่ที่กลางทุ่งนาแห่งนี้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ผู้กำกับการโรงพักเวียงชัยเขานำเจ้าหน้าที่เนี่ยไปตรวจค้นที่บ้านหลังหนึ่ง
นายวุฒิไกรเนี่ยวิ่งหนีออกมาทางทุ่งนา นายวุฒิไกรคือคนนี้ที่คุณผู้ชมเห็นหน้าจอ
หลังจากที่ตำรวจมาเพื่อจะตรวจค้นเพื่อตรวจและป้องกันปัญหาอาชญากรรมในพื้นที่ ค่ะ
วุฒิไกรเนี่ยวิ่งตัดออกมาทางทุ่งนา ผืนนาผืนนี้ครับ
เจ้าหน้าที่ก็วิ่งไล่ตามเพื่อจะจับกลุ่ม
ปรากฏว่าไล่ตามจนทันถึงบริเวณจุดที่เกิดเรื่อง
วุฒิไกรตัดสินใจใช้ปืนที่พกมายิงใส่ตำรวจฮะ
แล้วกระสุนเจาะเข้าร่างของดาบตำรวจเปรมคนที่ตายเนี่ยหลายนัด
สิ้นใจคาที่ครับแสดงความเสียใจด้วย
ผู้กำกับการโรงพักเวียงชัยบอกว่า
นายวุฒิไกรเนี่ยเป็นอดีตตำรวจเก่าด้วยนะฮะ
ตำรวจไปล้อมบ้านตรวจค้นบ้านของตำรวจเก่า
แล้วเห็นบอกว่าเคยทำงานที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ถูกต้องครับ
เคยทำงานอยู่ในจังหวัดชายแดนใต้แล้วก็ออกจากราชการแล้ว
แต่พฤติกรรมคือไปพัวพันเกี่ยวข้องกับเรื่องยาเสพติด เรื่องอาวุธปืน ค่ะ
ก่อนการตรวจค้นมีการแจ้งความว่าอาวุธปืนของคนในท้องที่เนี่ยหายไป
ทำยังไงดีล่ะเจ้าหน้าที่ก็เลยขอหมายสาร
เพื่อจะไปตรวจค้นที่บ้านของนายวุฒิไกรตำรวจเก่า
แต่ระหว่างตรวจค้นวุฒิไกรพยายามหนีฮะก็ต้องไล่ต้อนไล่ตาม
แล้วสุดท้ายวุฒิไกรชักปืนยิงก่อนจะหนีต่อครับ

จนมีเหตุสลดเพราะมีตำรวจตายในเหตุการณ์นี้
ทางตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายระดมกำลังในการปฏิบัติ
การไล่ล่าตัวของนายวุฒิไกรพร้อมปิดล้อมพื้นที่
ในขณะเดียวกันนะครับประสานให้ครอบครัวแล้วก็ญาติของนายวุฒิไกรเนี่ย
เกลี้ยกล่อมด้วยก็คือทำคู่ขนานกันไป
เร่งล่าตัวด้วยแล้วก็เร่งให้กล่อมเผื่อให้เขาเนี่ยเปลี่ยนใจเข้ามอบตัว
เดี๋ยวมีความคืบหน้าเพิ่มเติมรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ